คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของการลงทุนกันหน่อยครับ
ท่านเงินเดือนเพิ่งจะออกไปต้นเดือนแบบนี้ก็มองหาช่องทางการลงทุน
จะทำอย่างไรได้ผลตอบแทนดีกันหน่อยนะครับ
แต่ว่าบางคนอยากลงทุนในหุ้นแต่ว่าไม่มีเวลา
ไม่รู้ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นแล้วจะทำอย่างไรครับ
วันนี้มาฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์กันหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้ในโลกออนไลน์มีการ แชร์ข้อมูลเรื่องของดอกเบี้ย สวัสดีครับผม ครับ
แต่ว่าทางกลับกันดอกเบี้ยเงินกู้แพงเหมือนกันไม่ค่อยจะลงเลยฮะ
หลายคนถามว่าเราไม่ควรกู้ไม่ควรฝากไปลงทุนในหุ้นอย่างเดียวดีไหมครับแบบนี้
ก็คงต้องแบ่งกันครับเพราะว่าในเรื่องของเงินฝากตอนนี้เนี่ย
แน่นอนเป็นอย่างนี้กันหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
ก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยที่มันต่ำมากนะครับอย่างฝั่งยุโรปฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ย
ถึงขั้นติดลบในตัวพันธบัตรนะครับก็ อย่างบ้านเราเนี่ย
ก็จะเห็นว่าอัตราเงินฝากเนี่ยนะครับก็คงจะไม่ได้สูงมากมายอะไรนะครับ
หรืออาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ
แทนที่เราจะ เก็บเงินไว้อยู่ในธนาคารอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องหาช่องทางในการลงทุนอย่างอื่นมาช่วยเพิ่มผลตอบแทนนะครับ
เพราะว่า ในการฝากเงินไว้ในธนาคารเนี่ยมันไม่ได้สร้างผลตอบแทนอะไรให้เราเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับ
แล้วก็บนโลกนี้เองเนี่ยก็คงจะไม่มีใครครับที่เกิดมาแล้วร่ำรวยด้วยเงินฝากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากการลงทุนทั้งนั้นนะครับผม
แต่ว่ารวยหนี้ เพราะว่าดอกเบี้ยเงินกู้เยอะเหมือนกันนะฮะครับ
ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมและผมเองอยากจะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จะเริ่มต้นต้องทำยังไงดีครับครับ ครับ อืม
เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องพยายามหาความรู้ก่อนนะครับ
แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาไม่มีอะไรก็การลงทุนผ่านกองทุนรวมในตราสารทุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งในช่องทางการ ลงทุน
ซึ่งจะทำให้ท่านก็ได้ผลตอบแทนไปตามตลาดได้นะครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือก่อนที่จะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมีเงินซะก่อนนะครับ
เพราะงั้นก็ต้องมีการออมมีการเก็บและส่วนที่เหลือเนี่ยถึงเอามาลงทุนได้นะครับ
โดย สิ่งที่สำคัญถ้าเราอยากจะ ลงทุนผ่านกองทุนรวมก็เจียดเงินนะครับ
หลังจากที่ เงินเดือนออกมาแล้วเนี่ยก็จัดสรรปันส่วนนะครับมาเริ่มลงทุนนะครับ
สร้างเป็นนิสัยนะครับแล้วก็สะสมไปเรื่อยแล้วมองเป้าการลงทุนของเราอย่าไปมองระยะสั้นนะครับ
มองไปในระยะไกลว่าโอเคเงินตรงนี้เราเก็บไว้เพื่อลงทุนอีกสิบปียี่สิบปีเราถึงจะค่อยมาดูมันนะครับ
ก็เก็บสะสมไปเรื่อยและระยะยาวเชื่อว่าตลาดทุนเองเนี่ยนะครับเป็น ตลาดที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุด
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเข้าใจมันนะครับว่าตลาดทุนเองเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันมีความผันผวนนะครับ
บางทีติดลบบางทีขึ้นไปเยอะนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรา อยู่กับมันได้ก็คือลงทุนระยะยาวครับผม
ตอนนี้มนุษย์เงินเดือนหลายท่านบอกว่าแหมอยากจะเริ่มต้นลงทุน
แต่ว่าแหมเงินเดือนบางทีก็หมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่เกินนี้
เราจะเริ่มลงทุนแบบน้อยก่อนได้ไหมครับ ครับ
ต้องจัดสรรยังไงดีครับกี่เปอร์เซ็นต์ไปลงทุนในหุ้นหรือว่าเป็นเงินออมกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
สำหรับเงินจำนวนน้อยเนี่ยก็ลงทุนได้ครับปัจจุบันเนี่ยนะครับกองทุนหลายกองทุนเนี่ยขั้นต่ำการลงทุนก็แค่พันเดียว
แล้วก็กระจายการลงทุนให้ท่านเบ็ดเสร็จเลยนะครับก็ไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก
แต่สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นวันนี้ก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
เริ่มต้นก่อนนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยสร้างนิสัยการออมให้เป็นนิสัยนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของก่อนที่เราจะใช้จ่ายเนี่ยเราเจียดเงินมาก่อนเลยครับเงินเราได้มาก็เริ่มลงทุนเลยนะครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่มีความรู้นะฮะลงทุนโดยตรงยังไม่ได้ก็ผ่านกองทุนรวมไปนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ
แล้วก็สัดส่วนการลงทุนเนี่ยสมมุติว่าเราได้เงินออมมาร้อยบาทจะไป สินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำ
อย่างเช่นตราสารหนี้เงินฝากเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของ นักลงทุนท่านนั้นที่จะรับได้นะครับ
ถ้าคน ทนเห็นว่าพอร์ตตัวเองเนี่ยติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีผสมหุ้นไปน้อยหน่อยนะฮะก็สักสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ครับ
แต่ว่าถ้าคนที่ยังเพิ่งเริ่มต้นอายุยังไม่มากมีโอกาสที่จะลงทุนได้ในระยะยาวอย่างนี้เนี่ยผมว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดเอามาลงทุนในหุ้นก็เป็นไปได้ครับผม
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่แต่ละคนสามารถที่จะรับได้ครับผม
ครับคำถามสุดท้ายสั้นๆ ถ้าเกิดคนลงทุนในหุ้น เริ่มต้นทำงานอายุ ยี่สิบ ต้นๆ สามารถเริ่มลงทุนได้เลยหรือไม่ครับครับ
เริ่มต้นได้เลยครับนะฮะสิ่งสำคัญก็คือเราการเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นได้ตลอดนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าหนึ่งเริ่มต้นให้เร็วนะครับแล้วลงทุนต่อเนื่องให้ระยะยาวอย่าออกจากตลาดนะครับ
เพราะว่าการออกจากตลาดคือการไม่ลงทุนเลยเนี่ยมันจะทำให้ท่านเสียวินัยนะครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือเริ่มต้นวันนี้นะครับออมวันนี้นะครับแล้วหวังผลในระยะยาวมองไปข้างหน้าหาเป้าให้เจอนะครับ
เพราะว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับให้ผลตอบแทนดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องทำให้เป็นนิสัยและออมเป็นในการลงทุนระยะยาวครับผม
ก็ลองดูนะฮะตอนนี้หุ้นน่าสนใจ เพราะว่าดอกเบี้ยเงินออมนี่แหมคาดหวังไม่ ได้เลยนะ ฮะตอนนี้ ครับน้อย มากครับ ใ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และก็หน่วยลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ณวันนี้ครับมีบางธนาคารดอกเบี้ยเงินฝากเป็นศูนย์คุณผู้ชมหลายคนก็แหมจะออมอย่างไรดีได้ผลประโยชน์เยอะๆก็จากที่ฟังสักครู่ก็เห็นแล้วนะครับว่าลงทุนในหุ้นเนี่ยต้องดูยาวๆผลตอบแทนก็จะมากหน่อยถ้าเกิดว่าเราสามารถทนกับความเสี่ยงได้บางทีบางกองทุนเริ่มต้นแค่ หนึ่งพัน บาทก็สามารถลงทุนได้ถ้าเกิดว่าคุณนั้นต้องการจะออมแล้วเป็น
นุษย์เงินเดือนมีเงินเดือนไม่มากเริ่มที่กองทุนก่อนแค่หลักพันบาทแล้วก็ค่อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆอนาคตก็มีส่วนแบ่งแล้วก็ผลกำไรเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ